เรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นดราม่าเหมือนกัน
นี่อยู่ด้านหลังของเราคนวิภาควิจารณ์เยอะมาก
เล่าข่าวนี้คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นเข้ามาได้นี่
เห็นไหมคะอยู่ระหว่างคุณสืบสกุลกับดิฉันเนี่ย

เต้าโผล่แก้มก้นโผล่

โอ้โหชาวบ้านชาวช่องที่ฉะเชิงเซาเนี่ยเขาไม่พอใจนะ
ใช่ค่ะคนแปดริ้วนี่โกรธมากเลยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยในเพจเพจท็อปเรารักแปดริ้วเนี่ยมีการโพสต์ภาพ
ที่เห็นอยู่บนรถสามคนนั้นเป็นสาวประเภทสองนะคุณที่อยู่ตรงมอเตอร์ไซค์นะคะ
แต่การแต่งตัวดูสิโอ้โหใส่เป็นบอดี้สูตรนะ
แก้มก้นโผล่เป็นแบบชุดแบบตาข่ายเป็นชุดราตรีแบบนี้
แล้วดูคนกลางนะคนกลางเนี่ยด้านหน้าเป็นเสื้อตะข่ายนะฮะแล้วมัน
คือชาวบ้านบอกเห็นนี่เลยหัวนม
ใช่เต้าโผล่ค่ะแล้วอยู่หน้าพระอุโบสถวัดหลวงพ่อโสธร
แล้วก็มาถ่ายทำอะไรกันฮะจริงมันจะมีคลิปแบบสั้นเลยนะ
มองเห็นไกลนิดหนึ่งนะฮะที่คนเขาสามารถที่จะถ่ายได้ไว้นะฮะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเขาบอกเอ๊ะนี่ขบวนอะไรนะ
มาแห่อะไรกันอยู่ตรงนี้มาทำคอนเทนต์มาถ่ายอะไรกัน

นี่แหละแล้วจริงเขาก็มาทำคอนเทนต์จริงเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
พอมาถ่ายตรงวัดที่เป็นวัดเหมือนกับวัดเก่าแก่ของคนในพื้นที่

อย่างแอดมินเพจท็อปเรารักแปดริ้วคุณนัทธริศหนุนพระเดชเนี่ยที่เป็นคนโพสต์
คือเอาง่ายเป็นฐานะตัวแทนพี่น้องแปดริ้วนั่นแหละ
ก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจที่สพเมืองฉะเชิงเซาเลย
บอกว่าคุณตำรวจแบบนี้ไม่โอเคเลย
ต้องดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลนี้เขาแต่งตัวไม่เหมาะสม
ไม่รู้จักการละเทศะแล้วมาเหยียบย่ำศรัทธาของชาวพุทธ

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณคิดดูสิเมื่อวานเนี่ยนะ
นักท่องเที่ยวเขาก็มาไหว้มาขอพรหลวงพ่อโสธร
เพื่อความเป็นสิริมงคลแต่พอมีคนแต่งตัวแบบนี้มาเนี่ย

คิดดูนะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปจอดบนฟุตปาด
แล้วก็ถ่ายชุดก็แต่งไม่เหมาะสม
เต้าโผล่แก้มก้นโผล่อะโอเคคุณจะบอกว่าเป็นเสรีภาพในการแสดงออก
แต่คุณต้องมีขอบเขตนิดนึงไหม
นี่มันศาสนสถานชาวแปดริ้วรับไม่ได้
เพราะว่าหลวงพ่อโสธรถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวแปดริ้วทุกคนเลยนะคะ
คุณท็อปนัทธริสก็บอกว่าโอ้โหได้เข้าไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสเลย
ผมขอเป็นตัวแทนแล้วกันในการที่จะมาแจ้งความแบบนี้นะครับ
บอกว่ายังไงบ้างคุณทรงยศค่ะบอกว่าได้รับแจ้ง
จากเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เจ้าอาวาสวัดโสธรวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยนั่งรถผ่านหน้าวัด
หลังจากท่านเนี่ยกลับจากกิจนิมนต์ที่อำเภอบ้านโพบอกเนี่ย
ท่านมีคนแต่งกายไม่เหมาะสมแต่งตัววับแวมมาอยู่หน้าพระอุโบสถ
ทีนี้ก็เลยไปตรวจสอบค่ะไปตักเตือน
บอกหยุดเลยนะอย่าถ่ายแบบนี้มันไม่ดี
บอกให้เจ้าหน้าที่มาซิมาดูซิว่าทำอะไรกันอยู่นะฮะ

และการที่จะทำคอนเทนต์หรือการถ่ายภาพแบบนี้
แล้วนำโบสถ์ลงหลวงพ่อสุโธธร
เป็นภาพพื้นหลังนะครับมันไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ
เพราะผมเป็นเจ้าที่ของวัดผมได้รับความมอบหมายจากท่านเจ้าอาวาสนะ
เลขาของท่านเจ้าอาวาสให้ไปตรวจสอบนะครับเบื้องต้นนะครับ

คนนะฮะซึ่งแต่งกายวาบวิวมากนะครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสุภาพสตรีหรือไม่นะครับ

คนกลางเนี่ยก็คือเรียกง่ายว่าเห็นหัวนมด้วยนะครับ
ก็แต่งชุดวาบวิวมากๆนะครับ
นี่ค่ะเห็นไหมในฐานะเป็นลูกหลานชาวแปดริ้ว
ไม่สบายใจไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีแล้ว

ปรากฏว่าสามคนในคลิปและภาพถ่าย
ที่แต่งกายแบบนี้มาทำคอนเทนต์เนี่ย

เขาออกมาอัดคลิปชี้แจงแล้วก็มาขอโทษนี่
ยกมือไหว้ขอโทษกลางดึกที่ผ่านมาเลยนะคะ

สิบแปด มาจากกรุงเทพ

เป็นการถ่ายคลิปตามสถานที่ต่าง
แล้วทีนี้พอผ่านตรงวัดหลวงพ่อโสธร
พวกเราจอดไหมมาถ่ายคอนเทนต์ตรงนี้
แล้วตอนนั้นนะคะก็บอกด้วยนะว่ามีเหมือนกับเจ้าหน้าที่ของวัด

สามคนนี้ก็รีบออกจากพื้นที่ทันทีเหมือนกัน

แล้วก็บอกเลยนะอยากให้สังคมยกโทษให้
นี่จะจำบทเรียนครั้งนี้เอาไว้และไม่ทำแบบนี้อีก
ประโยคสำคัญก็คือพวกเรารู้เท่าไม่ถึงการ
ใช่บอกแล้วค่ะว่าจะจำเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต
แล้วก็จะไปขอขมาองค์หลวงพ่อโส ธรด้วยค่ะเป็น

ตอนนี้มันแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลว่อนเลยนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปคนแปดริ้วเขาก็ไม่พอใจ
ลูกหลานหลวงพ่อโสธรท่านก็ไม่พอใจนะครับ
คือทีมข่าวลงพื้นที่ไปหน้าวัดหลวงพ่อโสธร
เมื่อเช้านี้เองไปสำรวจตรวจสอบความคิดเห็น
ของบรรดาชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงเหตุการณ์นี้นะคุณนะ
พ่อค้าขายไส้กรอกหน้าวัดพูดด้วยอารมณ์เลยนะ

เห็นกลุ่มบุคคลนี้เดินกันมาตั้งแต่ช่วงบ่าย

กำลังจะชวนพ่อค้าแม่ค้าเดินไปขับไล่
แต่ก็มีตำรวจและเจ้าหน้าที่วัดออกมาขับไล่ไปซะก่อนนะครับ
ส่วนพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวและแม่ค้าขายดอกไม้หน้าวัด
บอกว่าโอ้โหการกระทำแบบนี้
มันเหยียบย่ำหัวใจชาวพุทธและคนแปดริ้ว

เมื่อกี้ที่ปล่อยคลิปออกมาขอโทษนะคุณนะ
พวกเราไม่ยอมรับฮะต้องมาจุดทูปกราบ
ขอขมาหลวงพ่อโสธรที่วัดเท่านั้น
ฟังเสียงชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้านะครับ
มันนี่มันหน้าวัดหลวงพ่อโสธรพี่

แต่เขาบอกเขามาเที่ยวเราก็ไม่ได้อะไรมากมายเพราะจอดตรงนี้

เขาขอโทษผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเรามองว่าไง
ไม่ดีอะพี่ต้องมาอย่างนี้เลยตรงเลยดีกว่า

มันเหมือนเหยียบย่ำคนชาวพุทธอะครับ
เหมือนแบบมันมันทำอะไรที่ไม่สมควรนะครับ
ถ้าเมื่อวานผมเห็นผมว่าเจอผมแน่เมื่อวานจริง
ถ้าถ้าผมถ้าผมรู้ว่าเมื่อวานเนี่ย

ต้องให้มากราบขอโทษหลวงพ่อ
ธรเพราะเหมือนเหยียบย่ำคนไทยทั่วประเทศ
เขาเคารพหลวงพ่อโสธร กันทั่วทั่วประเทศ
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าบอกประโยคนึงนะคุณ
ประโยคนี้สำคัญคือพ่อค้าแม่ค้าบอกเอ๊ะ
สามคนนี้รู้สึกเขาจะมาทำคอนเทนต์ให้กับศูนย์รถแห่งหนึ่ง

ทีมข่าวก็ถามศูนย์รถไหนอะไรยังไงแล้วทำคอนเทนต์อะไร

ทีนี้เราก็เลยแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าเป็นทำคอนเทนต์ให้ศูนย์รถ
งั้นเราต้องไปถามที่ร้านขายรถมอเตอร์ไซค์นั้นไหม

เอามาทำคอนเทนต์มาถ่ายแบบอะไรตรงนี้หรือเปล่า
ค่ะคือสรุปเราก็ไปถามนะ
ปรากฏว่าเรารู้แหละว่าอันนี้มันคือถ่ายโปรโมทใช่ไหม
โปรโมทรถมอเตอร์ไซค์ของค่ายหนึ่ง
ก็ไปถามที่ร้านร้านบอกว่าไง
บอกว่าตอนนี้รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วแหละ
แต่คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้แล้วก็สามารถชี้แจงได้นะ
ยังไม่เข้ามาที่ร้านเลยเพราะว่าเราถามไปเมื่อช่วงสายที่ผ่าน มาไงคะครับ ใช่ฮะ

ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
จากฝากฝั่งของร้านมอเตอร์ไซค์นะ
แต่พอเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเรื่องทางคดีว่ายังไงล่ะ
พอหลังจากที่เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาไปแจ้งความกับตำรวจแล้วใช่ไหม

แล้วเดี๋ยวจะออกหมายเรียกให้สามคนในภาพนี้มาสอบสวน
แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตัว
ว่าแบบนี้มันเข้าข่ายการแต่งตัวอนาจารย์หรือเปล่า
คือถ้าเกิดว่าคุณจะแต่งตัวแบบนี้ไปอยู่ในงานปาร์ตี้

มันอาจจะดูแบบว่ากล้าแสดงออกสร้างสรรค์
แต่พอมาเจอแบบนี้มีกระแสวิภาควิจารณ์เยอะเลยนะคะ
ถึงความเหมาะสม คอนเทนต์หลายคอนเทนต์เวลาทำแล้วเกิดดราม่านะฮะ